เหตุการณ์นี้กันหน่อยครับตำรวจนั้นตามไปรวบตัวแม่ชี
ซึ่งมีรายชื่อไปผัวพันเกี่ยวข้องกับการหลอกเหยื่อลงทุน
มีผู้เสียหายประมาณ สามพัน กว่าราย
และมูลค่าความเสียหาย หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านครับ
คุณเดี๋ยวคุณไม่พูดผิดนะแม่ชีใช่ไหม
แม่ชีไม่รู้ว่าบวชหนีผิดหรือเปล่า
แต่เจ้าตัวบอกว่าฉันไม่ได้รู้เรื่องนะ
ลูกฉันเอาชื่อฉันไปใส่ในกรรมการบริษัทเฉยเลย

ตำรวจสืบนครบาลครับจับกลุ่มตัวนางพัฒนาอายุ หกสิบเก้า ปี
ที่นี่ครับสถานปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งเธอเนี่ยเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดลำปาง
ในความผิดฐานร่วมกันช่อกงประชาชน
ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งเป็นข้อมูลที่บิดเบือน
ฟังข้อหาแล้วคุณผู้ชมคุ้นๆไหมครับ
คุ้นๆเนาะมันจะคล้ายๆกันกับกรณีที่เราเคยได้ยินเห็นข่าว
จะมีข้อหาแบบนี้อยู่บ่อยตามข่าวที่เกี่ยวข้องกับแชร์ลูกโซ่
คดีนี้ครับสืบเนื่องมาจากตำรวจเนี่ยได้รับการร้องเรียนจากกลุ่มผู้เสียหาย
ร่วมกันหลอกลวงชักชวนให้เข้าร่วมการลงทุน
เสนอผลตอบแทนให้กับผู้ร่วมลงทุนในอัตราที่สูงกว่าอัตราดอกเบี้ย
ที่เขามีการให้กู้ยืมของสถาบันการเงิน
พูดง่ายๆ มาลงทุนกับเราสิ
ดอกเบี้ยที่คุณได้มากกว่าที่ธนาคารเขาให้คุณอีกนะ
ลักษณะคล้ายกับแชร์ลูกโซ่ครับ
แล้วก็มีผู้หลงเชื่อนำเงินไปร่วมลงทุนกับบริษัทจำนวนมาก
ต่อมาบริษัทไม่สามารถจ่ายผลตอบแทนได้ครับ

และมาให้การแล้ว สองพันแปดร้อย กว่าราย
มูลค่าความเสียหายตอนนี้เบื้องต้นตัวเลขกลมๆ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท
และประสานกับปปงติดตามทรัพย์สินของผู้ต้องหา
เพื่อเยียวยาให้กับผู้เสียหาย
อันไหนที่ได้มาไม่ถูกต้องไม่สุจริตก็ต้องไปตรวจยึดอายัด
แล้วก็ต้องเอามาคืนให้กับผู้เสียหายเขา
ทีนี้ประเด็นเรื่องนี้ครับมีผู้ต้องหาหลบหนีหมายจับเนี่ย
คือนางพัฒนาซึ่งเป็นแม่ของนายสุภสรรค์
เจ้าหน้าที่ก็ตามจับกุมตัวได้พบว่าบวชชีอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้
นอกจากนี้ อดีตสามีบวชเป็นพระอยู่ในสถานปฏิบัติธรรมแห่งเดียวกันครับ
ในชั้นจับกุมผู้ต้องหาปฏิเสธครับให้ข้อมูลว่าเดิมทีเธอเป็นอาจารย์สอนนักเรียน
หลังจากเกษียณอายุแล้วเนี่ยลูกชายก็มาขอชื่อบอกแม่ขอชื่อไปเป็นกรรมการบริษัทหน่อยนะ
โดยที่เธอไม่รู้ไม่เห็นเกี่ยวกับการดำเนินการของบริษัทดังกล่าว
ตำรวจก็เลยต้องนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภแม่ทะที่ลำปาง
ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
เจ้าตัวจะชี้แจงอย่างไรก็เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติม
รวมไปถึงทางคดีด้วยครับเพราะว่าผู้เสียหาย สามพันห้าร้อย กว่าราย
มูลค่าความเสียหาย หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านไม่ใช่น้อยเลยนะครับ
ดังนั้นต้องระมัดระวังนะทุกการลงทุนมีความเสี่ยง
ศึกษาให้ดีเพื่อป้องกันนะครับ